ใครที่เป็นผู้ให้เช่าห้องแล้วคนเช่าห้องดูข่าวนี้หน่อยนะฮะ
เพราะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยค้างค่าเช่าห้องสองเดือนคือ
เธอบอกว่าเธอมีความจำเป็นต้องกลับต่างจังหวัดนะฮะ
คืองานเงินก็ไม่ได้ทำด้วยเพราะว่าไปเยี่ยมไปเฝ้าคุณแม่ที่ป่วยนะครับ
แต่ว่าพอกลับมาปั๊บ คนดูแลห้องเช่าขนของจากห้องเธอไปขายเกลี้ยงเลย
คุณผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงทำได้หรือทำไม่ได้คุยข่าวกับเรามาหน่อย
เล่าเรื่องราวของผู้หญิงที่เป็นคนเช่าห้องคนนี้
ค้างค่าเช่าห้องในซอยสาธุประดิษฐ์ยี่สิบสองเดือนสี่พันบาท
เพราะเธอเนี่ยต้องกลับบ้านช่วงโควิดสิบเก้าไปดูแลแม่ที่ป่วยนะครับ
แล้วมีการตกลงกันว่าทยอยเดี๋ยวจะทยอยจ่ายค่าเช่าห้องให้นะ
แต่กลับถูกคนดูแลห้องเนี่ยขนของเธอไปขายหมดเลย
อะไรบ้างที่เอาไปขายพระเครื่องตู้เย็นไมโครเวฟ
มูลค่ารวมแล้วกว่า สามหมื่น บาท
รวมทั้งเอกสารสำคัญทางราชการก็หายไปหมดด้วย
แล้วทางห้องเช่าก็ไม่รับผิดชอบนะฮะ

ล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับคุณเมย์
คุณเมย์เป็นคนเช่าเธอเล่าบอกว่าแม่เธอป่วยนะฮะ

และต้องอยู่ดูแลแม่เนี่ยสามเดือน

แต่เธอก็ยังติดต่อมานะให้คนที่เก็บค่าเช่าเนี่ย
คุยกันอยู่เรื่อยซึ่งเธอก็ทยอยจ่ายเงินให้

แล้วเมื่อต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ของในห้องเธอปรากฏว่าถูกขนไปขายหมดเลยฮะ
สิ้นเดือนนี้หนูก็คงจะไปย้ายของให้หนูออก

แล้วของของหนูที่นั่นก็อยู่ที่นั่นหมดเลย
ลูกหนูก็เรียนที่กรุงเทพด้วย
เพราะว่าเป็นช่วงที่แม่หนูไม่สบาย

พอประมาณวันที่สิบสี่เขาขนย้ายออกไป

เขาไปคุยกับญาติหนูข้างล่างว่า
ผมย้ายออกไปสองเที่ยวยังไม่พอค่าเช่าเลย
มูลค่าในห้องของหนูพี่มันมาก
มันมีทุกอย่างของหนูอยู่ในนั้น

หนูว่าถือว่ามากนะพี่สำหรับคนหาเช้ากินค่ำ
ผู้สื่อข่าวโทรไปสอบถามคนดูแลห้อง

เขาก็ให้ข้อมูลในฝั่งเขาแบบว่า
ที่ผ่านมาเขาพยายามให้โอกาสคุณเมย์มาแล้วหลายครั้ง
แต่โทรไปไม่รับไลน์ไปอ่านแต่ไม่ตอบ

จนสุดท้ายต้องตัดสินใจทำแบบนี้

ของที่ขนไปขายเนี่ยยังไม่พอกับค่าเช่า
ที่คุณเมย์ค้างอยู่เลย

ทนายเดชากิติวิทยานันท์

คนดูแลห้องเช่าเจ้าของห้องเช่า

แต่เอาของของเขาไปขายไม่ได้นะจ๊ะ
อาจจะโดนข้อหารักทรัพย์ทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชมก็ดูข้อมูลนี้เอาไว้ด้วยก็แล้วกัน